พาไปดูปฏิบัติการที่ลำปางกันหน่อยนะคะ
แมวติดต้นไม้ถือว่าติดกี่วัน
ครึ่งวันได้ไหม ยี่สิบเอ็ดวัน
เกือบเดือนมันจะตายนะตัวน้อยหนึ่งเจ้าสีเทาเนี่ยค่ะอายุขวบนึง

แล้วนี่คือต้นจามจุลียักษ์ลงยังไงพี่อุ๋
จุดที่มันติดอยู่ยี่สิบเอ็ดเมตร
เนี่ยแล้วมันติดมาจนผอมแห้งหมดแล้วพอไม่ได้กินอะไรเลยอะค่ะ
มันจะกระโดดขึ้นหลังคาบ้านบ้างอะไรบ้างอันนี้มันสูงมากเหรอ?
คือต้นไม้ทั้งต้นสูงสามสิบเมตรจุดที่แมวติดติดยี่สิบเอ็ดเมตร เจ้าสีเทาเหรอ

โอ้โหสีซีดแล้วอะ ไอ ตอนขึ้นเนี่ยไม่รู้แต่ตอนลงเนี่ยเศร้าเลยอะค่ะ ใช่คือเจ้าของอะโพสต์เรื่องนี้ลงเพจลำปางซิตี้เมื่อเช้านี้แล้วขึ้นไปยังไงแล้วเนี่ยสีเทา เอ้ย ดูผอมมากเลยอะ
รมช่วยเหลือหมาแมวลำปางก็เลยส่งเจ้าหน้าที่มาดูตรงจุดเกิดเหตุที่อำเภอแม่ทะเนี่ยแหละค่ะ มันก็ร้องเมี้ยวเมี้ยวจะขอความช่วยเหลือนี่แหละ เจ้าหน้า
ที่นี่กว่าจะช่วยได้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเพราะเจ้า สีเทามันก็กลัวไม่ยอมให้ใครจับตัวเลยค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องปีนขึ้นไปเอาเชือกคล้องขาแล้วดึงมาใกล้ๆตัวก่อน เนี่ย ใช่ หลัง จากหลังอ่า ยี่สิบ เอ็ดเมตร เจ้าหน้าที่ขึ้นไป
จากนั้นค่อยเอามันใส่กระเป๋านี่เห็นไหมต้องเอาเชือกคล้องขา
แบบนี้แล้วค่อยลากลากมาต้องระวังมันตกอีกนะ
แล้วเอาใส่กระเป๋าแล้วหย่อนลงมา
จังหวะลงมาถึงปุ๊บแล้วได้เจอเจ้าของ
เดี๋ยวลองไปดูโมเมนต์แห่งความประทับใจกันหน่อยนะคะ
นี่หย่อนลงมาแล้วลงมาแล้ว แล้วไงแก๊สก่อน

นั่งใกล้ๆเลยลงแทบมึง
ก็หมุนสู้ลูก อยู่บน มีอะไรให้มันกิน อาหารอยู่ข้างบน ลูกไปแล้ว
นี่คุณป้าเจ้าของแกร้องไห้เลยแกดีใจมากนะคะ
ขอขอบคุณคุณทศพรหานประเสริฐ

สำเร็จแล้วก็เนี่ยค่ะเอาน้ำเอาอาหารเอาน้ำเกลือให้เลยนะ
เพราะว่ามันน่าจะอยู่ในภาวะขาดน้ำ อ่า อ่อนเพลียแล้วสิ อืม
พรุ่งนี้อย่าขึ้นไปนะสีเทานะ เหนื่อยเลยนะ ขึ้นไปอีกนี่ตีตายเลยนะ